หน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับแปดวันแล้วนะครับที่เด็กอายุสิบสี่ปีครับ
น้องมัวหายตัวปริศนาไป โดยหายไปกับตัวของนายพันธุ์ครับคุณผู้ชม
กรณีที่มูลนิธิกระจกเงาครับได้มีการโพสต์ตามหาเด็กชายนัชพลสมภพวรพงศ์หรือว่าน้องมัวอายุ สิบสี่ ปี
เป็นชาวมงหายตัวไปจากวัดบางโฉมศรีที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตั้งแต่ สิบหก กันยานะฮะแล้วก็มีภาพวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวถ้ามีโพสต์ของมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยขึ้นภาพได้เลยนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมนั้นเห็นเบาะแสเห็นหน้าค่าตาเด็กๆที่เขากำลังประกาศตามหาเนี่ยจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับโดยพยานใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าน้องมัวหายตัวไปกับนายพันธุ์เป็นคนเก็บของเก่าที่มาเจอน้องอาศัยอยู่ที่วัดบางโฉมศรีแล้วไปตีสนิททำทีซื้อข
ให้ให้เงินบ้างให้เด็กเล่นมือถือบ้างดูภาพวงจรปิดมุมอื่นได้เลยฮะจนเด็กเนี่ยเชื่อใจก็เลยออกอุบายจะหลอกซื้อมือถือให้แล้วก็พาน้องนั่งซาเล้งไปด้วย

พาเด็กไปที่ร้านมือถือแล้วเด็กก็ดูท่าทีคือเหมือนกับเชื่อฟังด้วยนะ

เจ้าหน้าที่แกะรอยวงจรปิดพบว่าในพันธุ์พาน้องมัว
นั่งซาเล้งตระเวนหาร้านโทรศัพท์
ในตัวอำเภออินบุรีห่างจากวัดเจ็ดกิโลเมตร
และในพันธุ์ก็ขี่ซาเล้งโดยที่น้องมัวนั่งข้างหน้า
ก็คงจะวนหาร้านมือถือนั่นแหละ
ตามที่เขาออกอุบายว่าเดี๋ยวจะพาไปดูมือถือนะ
วงจรปิดที่ร้านมือถือเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้ว

เด็กไม่ได้มีอาการหวาดกลัวหรือว่าต้องการจะขอความช่วยเหลือเลยนะครับ
พนักงานร้านให้ข้อมูลบอกว่าในพันธุ์มาซื้อซิมมือถือ

ตัวในพันธุ์เองก็ไม่ได้ดูเร่งรีบ
ก็เลยไม่คิดว่าเป็นการลักพาตัวเข้ามากันแบบชิลๆแบบนี้ฮะ

ออกจากร้านมือถือในพันธุ์พาเด็กขี่รถซาเล้งไปตามถนนมุ่งหน้า
ไปที่อายุทยาไปร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่งที่อำเภอท่าเรือครับ
เข้าไปขายเศษเหล็กที่เก็บมาให้กับร้าน
ขี่รถกลับออกไปพร้อมกับน้องมัว
ภาพเหล่านี้นี่คือเป็นหลักฐานที่สำคัญหมดเลยนะครับ
จากนั้นพาเด็กกลับไปที่สิงห์บุรีฮะ
เมื่อกี้จากสิงห์บุรีมาอายุทยาเครือข่ายของเก่านะ
แล้วกลับไปสิงห์บุรีไปเช่าโรงแรมพักอยู่หนึ่งคืน
วันรุ่งขึ้นพาน้องมัวไปสละบุรีครับ
เอาซาเล้งไปขายร้านรับซื้อของเก่าที่อำเภอพระพุทธบาท
แล้วก็หายตัวปริศนาตั้งแต่ สิบแปด กันยายน
ล่าสุดศาลจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยออกหมายจับในพันธุ์
หรือว่านายปิยพงศ์หนองเข้แล้วนะครับ
ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากความปกครองของบีดามารดา
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวครับ
นอกจากนี้มีข้อมูลว่าเมื่อปี สองพันห้า
ดูประวัติของในพันธุ์กันหน่อยฮะ
ปี ห้าเจ็ด เคยก่อคดีอนาจารย์ในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
ตอนนั้นมีแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห

นวงเหนียวกักขังผู้อื่นด้วยนะในพื้นที่ปราจีนเนี่ย
แล้วปี หกสิบ ครับเคยก่อเหตุ
ลวงเด็กชายสี่คนไปทำอนาจารย์ในป่า
และบวกกับข้อมูลจากพยานหลักฐานเนี่ยก็พบว่า
ในพันธุ์นั้นจะมีพฤติกรรม
ชอบพาผู้ชายไปพักที่โรงแรม
จำได้ไหมที่บอกว่าที่สระบุรี

แล้วก่อนหน้านั้นเองก็ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งด้วย

จะมากับเด็กผู้ชายบ้างกับผู้ชายบ้าง

ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยทันที